ให้กำลังใจครอบครัวคุณปอทฤษฎีได้หน้าจอของเรา
แต่ว่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่วัดกลางพระอารามหลวงที่จังหวัดบุรีรำกันบ้าง
เพราะวันนี้กำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพ

เช้านี้ก็เริ่มต้นด้วยการถวายพระทหารเพลให้แก่พระพิสุสงฆ์
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
แล้วก็คุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นทั้งสองท่าน

พิธีถวายพระทหารเพลได้เริ่มพิธีไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ท่ามกลางประชาชนและแฟนคลับที่ทยอยเดินทางมาอย่างเนืองแน่นครับ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่ศาลาสองธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงนะคะ
เต็มไปด้วยประชาชนที่ร่วมเดินทางมานะคะ
ในพิธีถวายพระทหารเพลกันอย่างเนื่องแน่นรอบวัด
ขณะที่ครอบครัวสหวงนะคะรวมถึงญาติสนิทแล้วก็แขกผู้ใหญ่
ก็มาร่วมอยู่ในพิธีกันพร้อมหน้าแล้วค่ะ
พิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษของปทฤษฎีสหวงในวันนี้
กำหนดการเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
พระสงฆ์สิบรูปร่วมสวดพระพุทธมนต์
โดยครอบครัวญาติและแขกสนิทรวมถึงประชาชนบางส่วน
ร่วมทำบุญถวายพระทหารเพลในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
ซึ่งขณะนี้ครอบครัวสหวงได้เดินทางมากันอย่างพร้อมหน้า
ที่ศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่มีคนบันเทิงบางส่วนเดินทางมาถึงแล้วเช่นกัน
ที่เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงความตั้งใจในการมาร่วมส่งปอทฤษฎีเป็นครั้งสุดท้าย นี่เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะฮะทั้งถ่ายละครด้วยแล้ว

พื่อคนอื่นด้วยหลากหลายอย่างเลยก็เป็นเป็น พี่ชายครับที่ที่เป็นแบบอย่างให้ผมเลยรักแล้วก็เคารพพี่ปอครับเป็นพี่ชายเลยครับแล้วก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำความดีเพื่อสังคมมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบกับนางบุญชูนวลสวัสดิ์
อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวกรุงเทพมหานครนะครับ

พระเอกหนุ่มในดวงใจปทฤษฎีเป็นวันสุดท้าย
แต่ไม่สามารถขึ้นไปเคารพศพได้นะครับ
เนื่องจากคุณยายอายุมากและเดินไม่ไหว
ทีมข่าวจึงอาสาพาคุณยายไปเคารพศพ

โดยคุณยายถึงกับน้ำตาคลอนะครับ
เมื่อเห็นรูปพระเอกอันเป็นที่รักอยู่ตรงหน้า
นางบุญชูบอกว่าเป็นแฟนคลับของพระเอกป

ชอบที่สุดในบทบาทที่แสดงเป็นผู้ใหญ่ลี
ดูแล้วน่ารักซื่อดูไปก็ยิ้มไป
แต่เมื่อทราบข่าวว่าปอเสียชีวิตก็เสียใจเป็นอย่างมาก
แต่สิ่งที่ต้องทำให้ทีมข่าวและผู้ที่มาร่วมงานทราบซึ้งในตัวของคุณยายนะครับ
คือคุณยายเดินทางมาตัวคนเดียว
นั่งรถเมย์จากบ้านเขตจอมทองไปหัวลำโพง
และนั่งรถไฟจากหัวลำโพงนะครับ

โดยมีเสื้อผ้าและน้ำดื่มไม่กี่ชิ้น
พร้อมเงินติดตัวมาไม่กี่บาทครับ
พี่ปอใช่ไหมครับผม ทำไมอะเขาเล่นซื่อ ๆทุกเรื่องเลยไหมดูทุกเรื่องเลยไหม ค่ะ เขาเล่นดี ดูทุกเรื่อง แล้ววันนี้เดิน
ก็เดินทำมาจากกรุงเทพเลย

มาคนเดียว มากับอะไรเอ่ยมายังไง มายังไงอะ ก็นั่ง
รถเมย์เจ็ดสิบห้ามา ไปลงที่ ลงหัวลำ

โพงค่ะ หัวลำโพงแล้วก็นั่งจากหัวลำโพงมาบุรีรัมย์ ค่ะ คนเดียว คน
สำหรับบรรยากาศโดยรอบนั้นได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ

ตกแต่งด้วยดอกไม้โทนสีขาวเขียวอย่างงดงาม
และการคัดเลือกพวงหลีดจากหน่วยงานห้างร้าน
คนดังจากทุกวงการมาประดับไว้บริเวณด้านข้างเมน
รวมถึงจัดระเบียบประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ให้ร่วมพิธีในจุดที่ทางวัดจัดเตรียมไว้
ท่ามกลางอุณหภูมิหนาวเย็นประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขนาดกำหนดการเบื้องต้นนะครับในพิธีพระทานเพลิงศพเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์ สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหาร
แด่พระสงฆ์ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเคลื่อนศพไปยังเมนนะครับ
และเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดบรรยากาศงาน
ได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาได้ทางไทยรัฐทีวีครับ
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางหน้าจอขณะนี้นะคะ
คือภรรยาสาวโบแวนด้าที่มาร่วมพิธีทางศาสนาพร้อมๆกับครอบครัวสหวงศ์
และบรรยากาศขณะนี้นะคะก็เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ
จากทั่วทุกสารทิศที่มาร่วมส่งพระเอกหนุ่มในวันสุดท้าย
โดยมีพื้นที่ที่วัดนั้นจัดเตรียมไว้ให้
รวมถึงบริเวณหอไตรนะคะที่เตรียมไว้สำหรับประชาชนเพื่อร่วมพิธี
เพื่อให้ชมการถ่ายทอดสดที่จะเกิดขึ้นเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันนี้ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกัน นะครับขณะเดียวกันนะครับ ดิฉัน
ประชาชนที่จะมาร่วมงานคนที่จะพกเสื้อผ้ามาสองตัว

นี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี

รายงานสดจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐแล้วก็คุณรัชนีคำนึงควร

ที่เก็บบรรยากาศก่อนพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอ